ที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมนี่ฮะตามพาดหัวที่เห็นบนหน้าจอ
ตำรวจยิงคนร้ายในตลาดบอกว่ามันเหมือนฉากในภาพยนตร์บู๊อะ

เป็นตำรวจไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดมีการยิงปืนยิงอ่า
ล้อของรถของพ่อค้ายาด้วยโอ้โหชาวบ้านชาวช่องนี่เขาวิ่งกันจ้าละวัน

เอ้าทำไมไม่อยู่วะ เออยิงยางแล้วมันไม่อยู่อะ
แม่ค้ากลัวก็กลัวนะลุ้นก็ลุ้นเอาใจช่วย
แต่แหมก็เล่นยิงกันกลางเมืองแบบนี้แม่ค้าลูกค้าเอ๋ยก็ต้องหลบสิฮะ
มันมีปืนอะปั้งปั้งปั้งอยู่นั่นน่ะนะฮะรถคนร้ายกับรถเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมนะฮะลุ้นกันใหญ่เลยครับเหมือนหนังบูธเลย
เหมือนหนังแอคชั่นนะฮะไล่ล่ากันอยู่แบบนี้นะฮะ
เป็นคลิปที่บรรดาชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้อันนี้คือตลาดนัดนะฮะ
นิคมพัฒนากิโลเมตรสิบสองตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนา
จังหวัดระยองนะฮะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ตำรวจฮะ
ขับรถกระบะไล่ตามรถคันสีดำเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในรถของกลุ่ม
พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่หลบหนีมาตั้งแต่ช่วงรอยต่อของจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เข้าไปที่มรยองครับดูจากลักษณะของคนร้ายเขาบอกว่า
น่าจะไม่ชินทางเพราะขับเหมือนไม่รู้ทางหลงเข้าไปในตลาด
อันนี้คือตลาดนิคมพัฒนาแล้วสุดท้ายหาทางออกไม่ได้
บึ้นไปบึ้นมาได้ยินเสียงล้อรถใช่ไหมนะฮะตำรวจขับตามไป
จอดขวางก็แล้วคนร้ายก็ไม่หยุด ตำรวจก็เลยเอาปืนยิงยางรถของพ่อค้ายา
รัวไปแปดเก้านัดนะฮะเสียงดังสนั่นยางก็จนแบนอย่างที่เห็น
แต่ว่าโอ้โหคุณผู้ชมแต่คนร้ายก็ยังไม่หยุดหรอกครับนะฮะ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องหลบก่อนเพราะว่ากลัวโดนลูกหลงนะฮะ
สุดท้ายคนร้ายขับรถบดล้อไปดูล้อแม็กดิโอ้โหบิ่นขนาดนั้น
คือเขาบดไปคือยางแตกนะแต่มันบดไปแล้วพยายามขับหนีต่อ
สุดท้ายคนร้ายออกไปจากตลาดได้แล้วหนีไปทางสี่แยกมาบขา
จนกระทั่งรถเนี่ยด้วยความที่ยางมันไม่มีแล้ว
เสียหลักพุ่งไปชนกับแท่งเบรีเออร์ข้างทางตกถนนไป
สุดท้ายคนร้ายตัดสินใจเปิดประตูวิ่งหนีไป
แต่หนีคนเดียวครับทิ้งลูกกับเมียเอาไว้ในรถ
นะตำรวจก็เลยตามจับลูกกับเมียมาก่อนของพ่อค้ายาครับ
นะแล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานว่าจับคนร้ายซึ่งเป็นสามีกับพ่อของเมียกับลูกที่โดนจับได้หรือยัง
นะฮะเพจนี้นะฮะเจ๊ม้อยวีพัฒน์เนี่ยเขาเอาคลิปไปโพสต์เอาไว้
บอกว่าตำรวจยิงยางรถของคนร้ายกลางตลาดเข้าใจนะว่าเป็นการจับกลุ่ม
แต่ว่ากลางตลาดมันสุ่มเสี่ยงมากเกินไปที่จะไปโดนประชาชนนะฮะ
ซึ่งคนที่ส่งวีดีโอมาให้บอกว่าไปขายของนึกว่าไปรบ
ในคลิปจะเห็นว่ามีกระบะขาวก็รอดจากการโดนชน
ขณะที่คนเสื้อดำก็รอดจากการโดนลูกหลงเหมือนกันเพราะวิ่งหนีเร็วมาก
ชาวเน็ตก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการคอมเมนต์วิภาควิจารณ์
การทำงานว่ามายิงกันกลางตลาดแบบนี้มันมันเสี่ยงไปหรือเปล่า
ถ้ากระสุนมันไปโดนชาวบ้านเขาบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ตามจับพ่อค้ายาที่มรยองนะครับ